อย่างเช่นผู้นำอังกฤษก็ได้มีการประกาศมาตรการ
กำหนดให้บริษัทต่างชาติต้องเปิดเผยตัวตนของเจ้าของกิจการ
เพื่อป้องกันปัญหาการฟอกเงินแล้วก็เลี่ยงภาษี
ในขณะที่ข้อมูลที่เปิดเผยส่งผลกระทบกับผู้นำในประเทศหลายประเทศครับ
เดินออกจากที่ประชุมสภาไปนะครับ
หลังจากที่ถูกเชิญให้ออกระหว่างอภิปรายกันอย่างเผ็ดร้อน
เกี่ยวกับประเด็นเอกสารลับปานามาโดยนายเจมส์ชอ
ประธานร่วมของพักกรีนเรียกร้องให้ผู้นำนิวซีแลนด์ขอโทษ

กระทำความผิดหลังตกเป็นผู้นำคนล่าสุด
พบว่าปรากฏอยู่ในรายชื่อของเอกสารลับปานามา

โดยทั้งคู่ยังได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหาร
ของบริษัทในเครือแต่ก็ได้ลาออกในอีก สอง ปีต่อมา
และดำเนินการอย่างถูกต้องแต่ไม่ได้จ่ายภาษี
เนื่องจากบริษัทไม่ได้ทำกำไร
ในขณะที่การประชุมสุดยอดต่อต้านทุจริตในกรุงลอนดอน

โดยผู้นำอังกฤษและผู้นำอีก สี่ ชาติ
แก่ฝรั่งเศสเนเทอร์แลนด์ไนเจรียและอาฟกานิสถาน
ได้ให้คำมั่นว่าจะกำหนดให้บริษัทต่างชาติ

ด้วยการระบุเจ้าของตัวจริงเพื่อป้องกันการฟอกเงิน
ส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์จอแดนอินโดนีเซีย

ประกาศจะรีเริ่มขั้นตอนตามมาตรการที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน
ผู้นำอังกฤษแถลงนะครับว่าถ้าไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของกิจการเหล่านั้น
ก็จะไม่สามารถหยุดปัญหาการฟอกเงิน
และปัญหาการซุกซ่อนทรัพย์สินของเหล่าบรรดามหาเศรษฐีได้

อังกฤษตัดสินใจดำเนินการมาตรการดังกล่าว
แต่หลายฝ่ายก็วิจารณ์นะครับว่ามาตรการนี้อาจจะไม่ก่อให้เกิดผลอย่างจริงจัง
ก็ถือเป็นจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
ในการจดทะเบียนตั้งบริษัทนอกอนาเขต

แต่จากการประเมินล่าสุดพบว่ามีเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บริษัทเท่านั้นที่มีการเคลื่อนไหวครับ